ตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับกรณีของเสียตุ้มหรือว่าเสียโกศลที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ภรรยาออกมาไลฟ์ตามหาว่าสามีหายตัวไป ไปดูจุดสุดท้ายที่สามีอยู่
ก็เจอรอยเลือดแต่ไม่เจอตัวสามีสุดท้ายสืบทราบจนรู้ว่าเป็นการอุ้มฆ่า
จับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนพาไปดูจุดฝังศพปรากฏศพไม่อยู่แล้ว
สารภาพว่ามีการขุดเอาไปถ่วงทิ้งทะเล ล่าสุดตำรวจจับผู้ต้องสงสัยอีกคนนึงได้แล้วนะคะ
เป็นคนขับเรือที่เขาบอกว่าเป็นคนขับเรือที่เอาศพเนี้ย
ไปทิ้งที่ทะเลค่ะตำรวจค่ะคุมตัวคนขับเรือไปตรวจค้นเรือประมงพื้นบ้าน
หรือว่าเรือหางยาวนะคะนี่ค่ะเรือเนี่ยชื่อเรือรุ่งอรวรรณ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็นำทีมเข้าเก็บหลักฐานอย่างละเอียดภายในเรือด้วย
ก็ไล่ตรวจสอบหัวเรือท้ายเรือแล้วก็กาบเรือทั้งสองข้าง
หาลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ดูตามจุดต่างบนเรือ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตรวจหาพวกคราบเลือดตามพื้นเรือด้วยนะคะแล้วก็เก็บตัวอย่างพื้นเรือไปด้วย
เจ้าหน้าที่มีการใช้มีดแซะในจุดต้องสงสัยเอากลับไปตรวจสอบด้วยค่ะ
แล้วก็มีการวัดช่วงขนาดหัวเรือน่าจะเป็นการเปรียบเทียบสัดส่วน
รูปร่างความสูงของเสียตุ้มว่ามันพอดีกับการที่จะใช้เป็น
ภาษณะขนส่งในการที่จะเอาศพเนี่ยไปถ่วงทะเลไหม กองพิสูจน์หลักฐานใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ในการเก็บหลักฐานแล้วก็เดินทางกลับทันที ส่วนเรือเนี่ยตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางเรียบร้อยแล้ว
ห้ามเคลื่อนย้าย คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามใต้กงเรือที่จอดติดอยู่กับเรือรุ่งอรวรรณ
ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาต้นพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรผิดปกติ
ผิดสังเกตบ้างไหมเพราะว่าเขานอนเฝ้าเรืออยู่ตรงนี้ตลอด
เขาบอกว่า เรือรุ่งอรวรรณเนี่ยเป็นเรือของนายเอกซึ่งเป็นพ่อตาของนายแน็ก

ยอมรับว่าเป็นมือยิงแล้วก็เอาศพไปฝังดินเอาไว้
เขาบอกว่าเรือลำนี้ถูกจอดทิ้งไว้ตั้งแต่สองพฤษภาคม
ซึ่งก็คือวันเกิดเหตุแล้วเขานอนเฝ้าอยู่เขาเห็น
คุณสุชาดาเลยบอกว่าไต้กงลองย้อนย้อนความทรงจำกลับไปหน่อยสิ
ช่วงวันที่สองถึงสามพฤษภาคมเห็นอะไรบ้างเจออะไรบ้าง
กงบอกว่าสองและสามพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เขานอนเฝ้าเรือตลอดเลยอยู่ตรงนั้นตลอด
ยกเว้นช่วงเวลาห้าโมงถึงสองทุ่มเท่านั้นแหละที่เขาออกไปข้างนอก
ช่วงเวลานั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเขาก็จะไม่รู้ไม่เห็นแล้ว
แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรสำหรับนายแน็กแล้วก็อาอาเนี่ย
ชื่อในสอเป็นผู้ต้องสงสัยที่เขาบอกว่า
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และอาจจะเป็นตัวการที่เขาสันนิษฐานกัน
เป็นอาของนายแน็กเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าอาหลานคู่นี้เนี่ย
ไปก่อเหตุร่วมกันฆ่าอำพรางเสียตุ้มหรือเปล่าแต่หลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ในสอที่เป็นอากับในแน็กที่เป็นหลานหายไปเลยนะ
ไม่เห็นมาที่ท่าเรือแล้วก็ไม่ออกเรือไปไหนอีกเลย
คุณสุชาดาก็เปิดภาพคนขับเรือที่เพิ่งจะถูกตำรวจรวบตัวไปเนี่ยนะคะ
ไต้กงเรือคนนี้ดู ว่ารู้จักไหมเคยเห็นหน้ามาก่อนหรือเปล่า
กงบอกว่าคนขับเรือคนนี้น่าจะทำงานกับนายแน็กแหละ
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเขาไม่รู้จัก
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเจอไหมพี่ ก่อนหน้านั้นเจออยู่ปกติครับ
เขาเวลาเขามาทำเขามาทำอะไรบ้างปกติ ก็พาลูกน้องมาแล้วก็อ๋อ
อะไรไม่ได้ออกของของคนตายนะแต่ที่เรื่องออกหมด คือเขาก็อยู่ท่านี้ท่าเดียวกันเลย

เอาแล้วเราเคยเห็นเขาทะเลาะมีปากเสียงกันมาก่อนไหมแน็กกับตุ้มตั้มอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่

คุณสุชาดายังได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
แล้วก็เปิดภาพในเจด

ในสอที่ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาต้องเห็นหน้าค่าตาบ้างแหละ

คือในสอกับในแน็กเนี่ยนะคะมีสองลำด้วยกัน
ที่จะออกไปหาของทะเลเป็นประจำเลยเนี่ย

เรือทั้งสองลำก็ออกหาของทะเลปกติ
แต่สามพฤษภาคมหลังเกิดเหตุนะคะ
ไม่มีใครโผล่มาที่เรืออีกเลย
ซึ่งก็ผิดปกติอยู่นะ

แล้วก็เอาศพเสียตุ้มไปทิ้งไปถ่วงไว้ตรงจุดไหนค่ะ

ในจังหวัดสุราธานีประมาณสักสามสิบกิโลเมตรได้ค่ะ

มหาศพเสียตุ้มด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตรงจุดที่ค้นหานะคะ

เพราะว่าจุดมันไม่ค่อยแน่นอน
คือพิกัดมันไม่ได้ชัดเจนว่ามันคือตรงไหนนะคะ
แล้วน้ำทะเลก็ค่อนข้างจะขุ่นด้วย
ดำลงไปก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ
ก็เลยเป็นอุปสรรคในการค้นหาอยู่พอสมควร
จากการสอบปากคำชายคนขับเรือเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
โดยเขายอมรับว่าเขาเป็นคนนำศพเสียตุ้มไปทิ้งทะเล

โดยมีผู้ร่วมดำเนินการจำนวนนึงนะคะ

เอาแท่งปูนซีเมนค่ะมัดติดกับร่างของเสียตุ้ม
แล้วก็ถ่วงกะว่าจะไม่ให้ลอยขึ้นมาอีกเลย
ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นคนขับเรือออกจากท่าเรือแหลมโพ
ในอำเภอชายาช่วงตีสองของวันที่สี่พฤษภาคม
พอเอาศพไปทิ้งไปถ่วงอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็นำเรือกลับเข้าฝั่งมาจอดแล้วแยกย้ายกันไปเก็บตัวค่ะ
ตำรวจเนี่ยยังสืบสวนได้เบาะแสมาด้วยนะคะ
ว่าในคืนที่มีการขุดศพเสียตุ้มจากป่าบ้านทุ่งสายชายา
เอ่อบ้านบ้านทุ่งสายชัยตอนแรกเนี่ย
ออกไปเพื่อจะไปถ่วงน้ำหลบหนีการค้นหาของตำรวจเนี่ย
มีการใช้กระบะอีกหนึ่งคันนะคะที่นำมาขนย้ายศพ
แล้วก็รู้มาว่ามีผู้หญิงอีกหนึ่งรายที่เป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัย
ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปนะตอนนี้
หนึ่งก็คือรู้แน่แล้วล่ะว่าศพเสียตุ้มถูกถ่วงทะเล
แต่ยังหาศพไม่เจอและบุคคลต้องสงสัยสำหรับการอุ้มฆ่าเสียตุ้มครั้งนี้
มีห้าคนตามที่เราขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ คนแรกคือในสอ
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่คนที่สองคือในแน็กหลานในสอ
ที่ตำรวจจับได้แล้วยอมรับว่าเป็นคนยิง
เป็นคนเอาศพไปฝังอำพรางเป็นคนย้อนกลับไปขุดศพเอาไปถ่วงทะเลอีก
หลังจากที่ข่าวเนี้ยมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยเรื่อยมีนายเจดจับได้แล้วเหมือนกัน
รับสารภาพว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนั่งไปกับรถกระบะแล้วก็ไปขุดหลุมฝังศพ
มีคนขับเรือตำรวจจับได้แล้วเหมือนกันที่เป็นคนบอกว่าพาร่างของเสียตุ้มไปถ่วงทิ้งที่ทะเล
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงที่มีความใกล้ชิดกับนายสอนะคะตอนนี้ที่ยังจับไม่ได้
ก็คือในสอกับผู้หญิง ทีนี้ค่ะก็เหมือนกับค่อยคลี่คลายขึ้นเรื่อยนะคะ
โอมลูกน้องของเสียตุ้มอะค่ะเป็นทีมค้นหาชุดแรกนะคะที่ไปกับนางสาวจินดาราภรรยาของเสียตุ้มอะค่ะ
บอกว่าจุดที่ไปค้นหาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมห่างจากท่ากระจายอำเภอท่าชนะประมาณสิบกิโล
ก็คือเป็นลักษณะกลางทะเลเลยนะคะในตำบลละแมอำเภอละแมเป็นเขตเชื่อมต่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจนถึงจังหวัดชุมพร
คือเขาดำน้ำค้นหาผลัดกันดำน้ำครั้งละสามชั่วโมงแต่ก็หาไม่เจอคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาบอกว่าอุปสรรคมันหลายเรื่องมากจริงคือจุดเนี่ยมันไม่แน่นอนค่ะ
ไม่รู้ว่าจะหาตรงไหน น้ำก็เป็นน้ำทะเลที่มันขุ่นนะคะตอนนี้คือดำลงไป อืม
มองอะไรแทบไม่เห็นตอนนี้เนี่ยนะคะใช้เวลาในการค้นหากันแบบ นาน
แล้วก็เขาก็ทุ่มเทในการค้นหาแต่ยังไม่เจอยังไร้วี่แวว
ต้องก้มหน้าถึงหน้าดินเลยครับ ครับมันถึงจะมองเห็น
มันก็มองเห็นได้ไม่มากครับของผมก็ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครับ
พอหาไม่เจอก็เปลี่ยน ใช่หาไม่เจอแล้วก็ว่าจะตาม
จะตามน้าเกียวออกไปแต่ว่าเรือน้ำมันไม่พอ
ต้องกลับมาน้ำมันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ชุดผมก็ลงอยู่ที่นี่เลย
เขาก็เอาพาน้าเกลไปอีกรอบหนึ่ง แล้วสภาพจิตใจของพี่เกล
วันนี้เป็นยังไงบ้างเห็นบอกเห็นเห็นแกไลฟ์สดก็เหมือน
เพราะว่าจับตัวคนร้ายได้ให้พาตัวคนร้ายไปชี้จุด
ค่อยคลี่คลายตามลำดับนะคะแต่สำคัญมากก็คือต้องหาเสียตุ้มให้เจอว่าร่าง
ของเสียตุ้มอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะ